คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของรักแท้ความตายไม่อาจพรากเพราะท้ายที่สุดนะฮะ
หลังจากที่คุณยายเสียชีวิตไปทำพิธีเผาศพปรากฏว่าคุณตาเสียชีวิตตาม
นี่คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวความรักนะฮะ

คือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์คุณยายนาคเมฆประคำอายุท่านเก้าสิบสามปีแล้วนะฮะ
เสียชีวิตด้วยโรคชราลูกหลานเนี่ยไม่ได้บอกให้ตาม่อเมฆประคำอายุเก้าสิบสามปีรู้
เพราะตอนนั้นคุณตาก็ป่วยแล้วก็นอนติดเตียงกลัวคุณตาจะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต้องสูญเสียภรรยาไปนะครับ
แต่ขณะที่พระกำลังสวดก่อนจะเคลื่อนย้ายร่างของคุณยายนาคไปชาปนกิจที่วัด
คุณตาซึ่งนอนป่วยอยู่ก็สิ้นใจในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ญาติบอกเหมือนรู้ว่าคุณเหมือนคุณตาท่านรู้ว่าคุณยายไปแล้วคุณยายไม่อยู่แล้ว
ก็เลยจะตามคุณยายไปเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันที่คุณตาสิ้นใจเป็นวันเดียวกับพระกำลังสวด
ลูกหลานจึงเคลื่อนศพคุณยายนาคภรรยาคู่ชีวิตไปชาปนกิจที่วัด
จากนั้นลูกหลานก็นำรูปถ่ายทั้งคู่ต้องมาตั้งไว้คู่กันแบบนี้นะครับ
ลูกคนที่สามของคุณตาคุณยายจากลูกทั้งหมดสิบคน
ให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเห็นความรักของพ่อกับแม่มาโดยตลอด
กับแม่นะคุณนะไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียวเลย
แล้วก็แสดงความรักห่วงใยต่อกันมาตลอดระยะเวลาจนกระทั่ง
แต่ละท่านอายุเก้าสิบสามนะคุณ

พ่อแม่อายุเท่ากันเลยนะครับ
โดยเฉพาะพ่อนะถ้าตอนไหนที่ไม่เห็นแม่ก็จะถามว่า

ที่สำคัญพ่อกับแม่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสมรรถะ

ใช่นะครับฟังเสียงลูกหน่อยนะครับ
คนตัวอย่างอีกท่านหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะในการ อยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยาถามว่าครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวเลี้ยงลูกสิบคนก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ เออเนี่ยแหละฮะเขาบอกว่ารักแท้ผูกจิตความตายมิอาจพรากนะ
แต่ทั้งคู่ก็เหมือนตายตามกันนะครับ
ด้านของลูกคนแรกนะซึ่งบวชหน้าไฟให้กับแม่
แล้วก็ต้องบวชหน้าไฟให้กับพ่อด้วยนะครับ
โดยก่อนหน้านั้นกะว่าจะบวชหน้าไฟให้แม่เสร็จแล้วก็จะศึกนะ
แต่ทีนี้ต้องบวชหน้าไฟให้พ่อต่อเลยนะครับ

ใช่ค่ะคือบอกว่าพอแม่เสียชีวิตวันที่เก้ากุมภาใช่ไหมคะ
ลูกหลานก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะจัดงานชาปนกิจเมื่อไหร่
ก็ตกลงกันเป็นวันที่สิบสองกุมภา
แล้วพอถึงวันที่สิบสองอะค่ะพระกำลังสวดจะย้ายไปชาปนกิจที่วัดแล้ว
แล้วปรากฏว่าวันที่สิบสองคุณพ่อก็สิ้นใจ
แปลว่าแม่เสียชีวิตก่อนเก้ากุมภาพ่อเสียชีวิตสิบสองกุมภานะคะ
ใช่นะครับแต่ว่าลูกหลานบอกแบบนี้การ
เสียชีวิตของพ่อแม่จริงลูกหลานก็เสียใจนะ
แต่จะนำชีวิตของพ่อแม่หรือว่าของคุณตาคุณยาย
คู่นี้ไปเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
แล้วก็ให้ความรักแสดงออกซึ่งความรักระหว่างกัน
เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับชีวิตของลูกหลานเลยนะครับ